ครับคุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าในคดีน้องจีน่ากันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการเยอะเลย
ในการทั้งไปตรวจค้นบ้านแล้วก็สอบสวนคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็ได้ดูคลิปน้องจีน่าที่มีอาการดีขึ้นแล้ว
คุณแม่เป็นคนถ่ายไว้ไปดูคลิปนะฮะ
นี่คุณแม่อยู่กับจีน่าแล้วนะคะ จีน่ากินข้าวเก่งค่ะ จีน่าไม่งอแงแล้วนะคะ นี่ค่ะ จีน่า
จีน่าอยู่ไหนคะ นี่ อยู่นี่ค่ะ
แรงแล้วนะฮะจีน่าอยู่ไหนคะนี่อยู่นี่นะฮะ
อันนี้เป็นคลิปที่แม่ถ่ายน้องจีน่าที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ

เพราะคุณแม่ดีใจนะฮะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ก็เห็นว่าน้องจีน่านั่งตักคุณพ่ออยู่นะครับ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าสภาพจิตใจของน้องเริ่มดีขึ้น
เพราะว่ายอมให้พ่อแม่และคนรอบข้างกอดแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจร่างกายของน้องนะคุณนะ
ก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายรอยยุงรอยมดอะไรไต่ไม่มีเลย
รวมถึงเรื่องของร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศนี้ก็ไม่มีนะครับ
ส่วนทางด้านของคดีคุณเรื่องของคดีต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะ
คือเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดปฏิบัติการหลายอย่างเลย
การค้นบ้านและสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเครือญาติของน้องจีน่าเนี่ย
ก็เดินทางมาที่โรงพักนะครับมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม
มีทั้งหมดเก้าคนเมื่อวานนี้ก็มีน้าของน้องจีน่าคือนางสาวแอนนะครับ
มีลุงของน้องจีน่าก็คือลุงจบูสือจลอนะครับ
มีเพื่อนของลุงก็คือนางดอเลนะครับ
เป็นคนที่ไปพบตัวน้องจีน่าบนดอยด้วยนะฮะ
แล้วก็มียายแท้ของน้องจีน่าด้วยนะครับ
มีนายจจือสามีใหม่ของยายน้องจีน่า

ซึ่งหนึ่งในสามก็คือน้องจูเนียพี่ชายน้องจีน่านะครับ

จากนั้นในช่วงเย็นเนี่ยนะฮะที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้นำหมายค้นเข้าขอตรวจค้นบ้านยายของน้องจีน่า
ใช้เวลาตรวจค้นนานนะคุณนะสามชั่วโมงฮะ
พบเสื้อผ้าเด็กกล่องนมแล้วก็ของเล่น
โดยเฉพาะรองเท้าของเด็กผู้หญิง
แต่ว่าจากการสอบถามนายจจือตา
ซึ่งเป็นสามีใหม่ของยายน้องจีน่า
ให้ข้อมูลบอกว่าเสื้อผ้าของเด็กเล่นนั้นเป็นของลูกชายผม
แล้วก็ยอมรับว่าน้องจีน่าเคยมาที่บ้านหลังนี้

แต่ก็ไม่มีส่วนรู้เห็นในการลักพาตัวน้องจีน่าแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนำตัวของนายจจือ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพแม่แตง
ส่วนหลักฐานต่างได้นำไปตรวจสอบ
ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วครับ
ส่วนตัวของนายอาผะหรือว่านายเสี่ยวนะฮะ
ตอนนี้ยังคงถูกดำเนินคดีในข้อหา
เป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองอยู่
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

คือทางตำรวจบอกว่าต้องพยายามรวบรวมหลักฐานต่าง

ถึงจะมีการออกหมายจับและแจ้งข้อหาเกี่ยวกับคดีลักพาตัวนะครับ
ผู้การภาคห้าปฏิเสธนะอีกเรื่องหนึ่งคือบอก

เพราะมีข่าวลือออกมาบอกว่าควบคุมตัวคนสามคนใช่ไหม

ผู้การภาคห้าบอกยังนั่นเป็นแค่ข่าวลือนะครับ
ทั้งหมดจะต้องหาหลักฐานอย่างละเอียดอีก
คดีนี้แม้เจอน้องจีน่าแต่ยังไม่จบนะ
ยังต้องเจาะลึก มีอาผะคนเดียวที่โดนดำเนินคดี
คนอื่นแค่เรียกมาสอบปากคำเฉย ถูกต้อง
นี่คือคดีที่ว่านี้ถือว่าอุ่นใจ
แต่ตัวว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องต้องเร่งสอบเลย